เรากลับมาติดตามนะครับสกู๊ปกว่าจะเป็นฮีโร่นะครับเรื่องราวของนักมวยสากลที่อายุน้อยสุดในทีมชุดมวยสากล
ในครั้งนี้ที่ฟิลิปปินส์ซึ่งมีไอดอลก็คือสมจิตจงจอหออดีตฮีโร่โอลิมปิกซึ่งเป็นลุงของเขา
ติดตามกันได้ครับ
Street Adventure เอ ที ใหม่ Honda เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ สีหน้าและแววตาที่มุ่งมั่นในการฝึกซ้อมของเจ้าเดียอาทิชัยเพิ่มทรัพย์
หนึ่งในขุนพลเสื้อกล้ามไทยในซีเกม สองพันสิบเก้า รุ่น หกสิบ กิโลกรัม
หมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าเหรียญทองในซีเกมส์ครั้งนี้ให้ได้
แม้ว่าอายุเพียงสิบเก้าปีแต่โปรไฟล์ไม่ธรรมดา
เพราะเคยคว้าเหรียญทองยูทโอลิมปิกเกม สองพันสิบแปด มาแล้ว
และล่าสุดเป็นเจ้าของตำแหน่งนักชกยอดเยี่ยมมวยสากลไทยแลนด์ สองพันสิบเ
ถึงแม้จะมีดีกรีมากมายแต่เจ้าเดียไม่ลืมสิ่งสำคัญของนักกีฬา
นั่นคือการฝึกซ้อมเพื่อก้าวไปสู่การเป็นฮีโร่
คว้าเหรียญทองระดับนานาชาติในรุ่นประชาชนให้ได้เป็นครั้งแรก
ซึ่งเจ้าเดียก็มีเลือดนักสู้ในตัวอยู่แล้ว
เพราะเป็นหลานชายของตำนานนักชกไทย
อย่างสมจิตจงจอหอฮีโร่โอลิมปิกเกมเมื่อปี สองพันแปด
รู้สึกดีใจครับรู้สึกภูมิใจที่ ได้ขึ้นมา ชุดใหญ่
เป็นคนที่อายุน้อยที่สุด
แล้วก็ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ครับแล้วได้มาแข่งซีเกมครับ
ลุงครับที่บ้านก็ลุงสมจิตจงจอหอครับ
เขาเพิ่งได้ เหรียญทอง โอลิมปิกมาแล้วก็ที่บ้าน ก็ไม่ได้ทำอะไร
ก็เห็นแกขับรถช็อปเปอร์มา ที่บ้านครับ
ก็เลยไปขอพ่อบอกว่า พ่อขอต่อยมวย

พ่อตอนแรกพ่อก็บอกว่าไม่อยากให้ต่อยครับ
พ่อกลัวผมเจ็บกลัวไม่อยากไม่อยากให้ลูกต่อยมวย

ซึ่งรุ่นพี่อย่างเอ็มวุฒิชัยมาสุกมองว่า

หลังได้คุกคีเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกัน
เราก็ พยายามเขาเรียกว่าน้องมันก็

แล้วก็ อยากอ่าเขาเรียกว่า น้องมันก็เก่งอยู่แล้ว

ต่อไปในอนาคตน้องคนนี้ก็คงจะขึ้นมาแทนรุ่นพี่ได้
อย่างมีอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน
รวมส่งแรงใจให้หนุ่มน้อยคนนี้
นำเหรียญทองกลับมาฝากพี่น้องชาวไทย
เพราะฮีโร่ไม่จำเป็นต้องจำกัดอายุ
และไม่จำเป็นต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้น
หากก้าวมาเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติ
เท่ากับว่าคือฮีโร่ของคนไทย